กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องไปติดตามสถานการณ์หมอกควัน
ฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดขึ้นในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็มีการสลับภารกิจ

ก็กลายเป็นว่าเช้านี้บินไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ไปดูสถานการณ์ฝุ่นควันพิษส่วนบ่ายเดี๋ยวกลับมาประชุมคอรมอต่อ

บรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลย
นายกรัฐมนตรีก็ออกเดินทางจากดอนเมือง
เพื่อลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งให้กำลังใจ
ติดตามการแก้ไขปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่าในพื้นที่นะคะ
ก็ที่ไปด้วยก็มีทั้งรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกชัดชัยสาริกัญญะนะฮะ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกษตรและสหกร
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ใช่ค่ะไปถึงก็ประมาณแปดโมงครึ่ง
ก็มอบสิ่งของสนับสนุนการปฏิบัติงาน
มณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งนายกก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่
ช่วงหนึ่งนายกได้พูดบอกว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยความเดือดร้อนของประชาชน
และกำชับให้แก้ไขปัญหานี้โดยเร็วที่สุด

ต้องการมาให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงาน
ขอให้มีกำลังใจในการแก้ไขปัญหา
ขอให้ทุกคนต่อสู้กับความไม่ดี
และจำเป็นต้องเข้มงวดในการใช้กฎหมาย
จับกลุ่มผู้กระทำผิดในการลักลอบเผาป่า
ดังนั้นขอให้ประชาชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ร่วมมือร่วมใจช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมือง
คือนายกเน้นย้ำนอกจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้ว

แล้วก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
บอกว่าจะพยายามแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ
ให้เสร็จภายในเจ็ดวัน นะฮะ แล้วคุณดูสิบรรยากาศที่นายก ใช่ ค่ะ
รัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่คุณเห็นไหม

ใช่เป็นฝุ่นควันพิษนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือนั่นเอง
คุณผู้ชมก็อย่างที่นายกบอกแหละว่าไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้
แต่ก็ต้องรู้สาเหตุของปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ต้องหาให้เจอ
นอกจากนั้นนายกก็ได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์จัดการ
และแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือ

บอกว่าที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้มอบหมาย
ให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลพื้นที่ตามขั้นตอนต่าง
แต่วันนี้ต้องทำงานลงในรายละเอียดมากขึ้น
หลังจากนี้ทุกคนต้องระดมสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาให้ครบ
มิติปัญหาหมอกควันต้องลดลงภายในเจ็ดวัน
ขีดเส้นตายเลยนะทั้งในพื้นที่ป่าภูเขาพื้นที่การเกษตร
พื้นที่เขตเมืองต้องได้รับการแก้ไขปัญหาในทุกมิติ
โดยรัฐบาลก็พร้อมจะสนับสนุนการช่วยเหลือทุกด้าน
ไม่มีปัญหาเรื่องของงบประมาณนั่นเองค่ะ
นายกบอกเลยนะชาวบ้านต้องช่วยกันเฝ้าระวังด้วย
ไม่ใช่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำคนเดียว
เรื่องของการเผาอันนี้สำคัญสุดเลยนะคะ
แล้วก็แสดงความเสียใจแก่เจ้าหน้าที่อาสานะครับ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การเข้าไปช่วยดับไฟป่านะครับ

กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเก้าจังหวัดของภาคเหนือด้วยนะครับ